ทางการเมืองมีหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะพาไปดูเรื่องนี้กันก่อน
ว่ากันว่าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณจะย้ายไปอยู่พักพลังประชารัฐ
คือมีคำยืนยันนะคะจากคุณดำรงพิเดชสสบัญชีรายชื่อ
ที่เพิ่งจะนำพักรักผืนป่าประเทศไทยยุบรวมกับพักโอกาสไทย
ของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณไม่ถึงสองเดือนนะคะ ครับ
ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าตอนนี้คุณมิ่งขวัญ
ลาออกจากการเป็นหัวหน้าและสมาชิกพรรคโอกาสไทยแล้ว จะย้ายไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
อาจจะได้รับการเสนอชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วย อ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแคนดิเดตลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ครับ
คุณมิ่งขวัญเนี่ยคือพอมีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ
เจ้าตัวปิดมือถือเลยค่ะคุณผู้ชมคือทีมข่าวของเราก็พยายามจะโทรไปถาม
อืมก็ต้องฝากข้อความเสียงคือบอกตอนนี้ก็คือรับสายไม่ได้ใครมีอะไรให้ฝากข้อความไว้
ผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐนายวีรกรคำประกอบ
ยอมรับว่าได้ยินข่าวที่คุณมิ่งขวัญจะมาที่พักเหมือนกันแต่ยังไม่รู้รายละเอียด
ถ้าคุณมิ่งขวัญมาร่วมงานด้วยก็ดีเพราะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
ส่วนจะถึงขั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ยไม่ขอตอบนะคะ
ก็บอกแค่ว่าขอให้สัมภาษณ์สั้นก่อนนะเดี๋ยวรอสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ก็จะมีความชัดเจนมากกว่านี้ คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาการเลือกตั้งปีหกสอง
คุณมิ่งขวัญประกาศจุดยืนไม่นำพักเศรษฐกิจใหม่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์
ครับ แต่ถูกสสของพรรคทั้งห้าคนยกมือไปสนับสนุน
ทำให้คุณมิ่งขวัญลาออกมาตั้งพักโอกาสไทย
ก็ไม่ได้รับกระแสตอบรับเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า
พลเอกประยุทธ์จะไม่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐ มันก็เหมือนกับว่า
ทำให้การเจรจาระหว่างคุณมิ่งขวัญกับพลเอกประวิทย์ที่คุยกันมาระยะหนึ่ง
บรรลุวัตถุประสงค์ว่าจะให้คุณมิ่งขวัญมาเป็นหัวหน้าทีม
เศรษฐกิจของพักพลังประชารัฐ หลังจากที่พลเอกประวิตรเคยทาบทาม
หม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปริยาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรี
แต่หม่อมอุ๋ยท่านไม่ตอบรับนะคะก็อาจจะนี่แหละดึงคุณมิ่งขวัญมา
คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้เนี่ยว่ากันว่าพักหลายพักที่ไปควบรวมกัน
หรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันแม้กระทั่งพักขนาดกลางหรือว่าพักที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ย
ก็เนื่องจากสารรัฐธรรมนูลเพิ่งไฟเขียวเรื่องสูตรการเลือกตั้ง
ในการคิดคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ให้ใช้สูตรหารร้อย

ประเมินว่าปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยคนของสอสอในการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ย
คนหนึ่งต้องใช้คะแนนถึงสามแสนคะแนนได้นะฮะ
พรรคเล็กพรรคขนาดกลางก็อาจจะยากหน่อย

จากเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ย มีพรรคที่ได้สสคนเดียวสิบเอ็ด สิบสามพรรคเนี่ย
บางคนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นคะแนนก็เป็นสอสอได้หนึ่งคนแล้ว
นี่วันนี้คุณระวีมาชมาดลหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่นะฮะนายแพทย์ระวีนะครับ
แล้วก็คุณมงคลกิจสุขสินทรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
วันนี้มาคุยกับผมเรื่องนี้ที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ทั้งสองท่านยอมรับเลยฮะว่า พรรคเล็กเนี่ย น่าจะหายไปแบบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ สำหรับที่ได้สสกันอยู่ในปัจจุบันอาจจะเหลือ แค่ไม่กี่พรรค อืม ค่ะ
แต่ถามว่าจะไปยังไงกันต่อถ้าในส่วนของพลังธรรมใหม่กับไทยศรีวิรัยยืนยันว่าจะสู้ต่อนะฮะ
แต่ยอมรับว่าสอสอที่จะได้เข้ามาเนี่ยคงต้องใช้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่สูงมากแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นนะครับ

คือถ้าจะให้ดีต้องเป็นเขตกรุงเทพชั้นใน
เพราะว่าเขตกรุงเทพชั้นในจะซื้อเสียงน้อย
แล้วก็ในเขตเขตเมืองใหญ่ๆในเขตเมืองที่เป็นคนที่เป็นปัญญาชนเยอะ
จริงผมได้ติดต่อประมาณยี่สิบพักแล้วว่าพักใดสนใจ
แต่การตกลงมันตกลงไม่ได้ครับต้องรอกระทั่งว่าชัดเจนว่าหารร้อยแล้ว
จากนี้ไปเนี่ยอีกไม่นานแหละครับก็จะมีคำตอบว่า
มีพักใดที่จะมารวมกับพักพลังธรรมในการสู้

พลังธรรมใหม่ของนายแพทย์ระวีที่เป็นหัวหน้าพักเนี่ยบอกว่าตอนนี้มองไว้สองสูตร
ค่ะ อ่าหนึ่งก็คือชวนพรรคเล็กทั้งหมดเนี่ยมาควบรวมกัน อืม
มารวมกันเป็นพักเดียวเพราะว่า มันจะได้มีหลายๆพักแล้วก็ไปลงพื้นที่ช่วยกัน
หาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ถูกต้องแต่จะใช้ชื่อพรรคไหนค่อยว่ากันนะ จะได้สู้ไหว
ถ้าหาควบรวมได้นะถ้าไม่ได้ก็ต้องสู้พักเดียว ชวนคุณมงคลกิจมาด้วยไหมคะ
คุณมงคลกิจบอกไม่มา แต่คุณมงคลกิจเนี่ยบอกผมสู้พักเดียว ค่ะ
แล้วก็หวังไว้หนึ่งถึงสามที่นั่งนี่เดี๋ยวรอดูกันต่อฮะการการเมืองการเลือกตั้งในปีหกหกเนี่ยนะ มันมันจะเข้มข้นและกติกาก็เปลี่ยนไปเยอะทีเดียวนะครับ